ระหว่างทางรถมันถอยหลังลงมาจากเขาอะครับ
แล้วพระพี่เลี้ยงเขาเหมือนเป็นฮีโร่เลยก็ว่าได้

ไม่ให้พระกับเนรรูปอื่นนั้นตกลงจากรถ
แต่ตัวเองนั้นถูกรถทับจนมรณภาพ
ส่วนพระกับเนรรูปอื่นนั้นก็บาดเจ็บ
และคนขับรถสองแถวก็หลบหนีไปนะครับ
กู้ภัยสว่างประทีปและทีมกู้ชีพเข้าไปปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตพระธีรศักดิ์วัยขุนทศอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
หลังประสบอุบัติเหตุรถสองแถว
ทับจนบาดเจ็บนะฮะ
มีแผลชะกันที่ศีรษะบาดเจ็บสาหัสเลย
แล้วก็หายใจอ่อนแรงมากตอนที่กู้ภัยไปถึง
แต่สุดท้ายทางด้านของพระธิรศักดิ์ก็มรณภาพในเวลาต่อมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
นี่เองตำรวจภูทรศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถสองแถวเสียหลัก

บริเวณทางขึ้นสำนักสงฆ์เขาพระครูตำบลสุรศักดิ์
อำเภอศรีราชาที่ชนบุรีครับ
มีพระกับเนรบาดเจ็บหลายรูป
ก็ประสานกู้ชีพกู้ภัยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นถนนสองเลนทางขึ้นเขา

พบรถสองแถวทะเบียน หนึ่งศูนย์ หกหกหกศูนย์ จังหวัดชนบุรี
สภาพด้านท้ายนั้นอัดติดกับเสาไฟพังเสียหาย
แล้วท้ายรถนั้นมีสามเณรสิบรูปบาดเจ็บ
สภาพนั้นถูกรถกระแทกครับ

แล้วก็รีบนำตัวของพระกับเนรนั้นส่งโรงพยาบาล
ส่วนพระอีกหนึ่งรูปที่อยู่ด้านหน้าของรถนั้นบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ขณะที่นายสมชายนามสมบูรณ์คนขับสองแถวฉวยโอกาส
ตอนที่เกิดเหตุหลบหนีไป
นายองค์อาจจ่าอินเป็นผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
สองแถวเนี่ยไปรับพระกับเนรรวมสิบสองรูป
เดินทางกลับมาจากการรับบินทบาท
ระหว่างทางเนี่ยก็ต้องขึ้นเขาไปยังสำนักสงฆ์ที่ที่อยู่นะครับ
จู่สองแถวหยุดแล้วก็ถอยหลังลงมาอย่างรวดเร็วครับ
ทำให้พระธิรศักดิ์ซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงสามเณรทั้งหมดนั้นไปยืนขวางที่บริเวณท้ายรถ
ป้องกันไม่ให้สามเณรนั้นตกลงจากรถนะฮะ
แล้วรถมันเหวี่ยงอย่างแรงส่งผลให้พระธีรศักดิ์นั้นกระเด็นตกลงมาจากรถแล้วถูกรถทับอาการสาหัส
และสุดท้ายก็มรณภาพในเวลาต่อมา
จากการตรวจสอบของเจ้าที่ทราบว่าเนรนั้นเป็นนักเรียนโรงเรียนอัดสัมชันศรีราชา
เพิ่งจะไปบวชเมื่อวานเพื่อเป็นการฉลองครบรอบเจ็ดสิบห้าปีของโรงเรียน
ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดว่ารถนั้นหยุดเพราะอะไรแล้วไหลลงมาเพราะอะไร
เบื้องต้นพบว่าสองแถวคันนี้เครื่องยนต์ดับกระทันหัน
แล้วรถนั้นถอยหลังลงมาสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สุดท้ายถอยไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วร่างของพระธีรศักดิ์นั้นก็ถูกอัด
และทำให้บาดเจ็บสาหัสและมรณภาพนะฮะ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนขับสองแถวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ